สนับสนุนโดยน้ำหอมมาดามฟิน ซุปเปอร์ชิลและชิลวัน สีตระกูลแกร่งเหนือกว่าทุกคุณภาพสีจาก ที โอ เอ Chill Series เครื่องดื่มน้ำด่างอิชิตันโฉมใหม่ สนับสนุนให้ทุกคนใช้ชีวิตพอดี
ดรจิลสูตรใหม่ ดูกระจ่างใสกว่าเดิม ขวดเดียวตอบโจทย์ปัญหาผิว
ไฟลายปรับผ้านุ่มกึ่งเข้มข้น Happiness หอมสดชื่น ยาวนานไม่ฉุน
เธอเอาอะไรมาให้ฉัน สดใหม่ให้เยอะ ใหม่ให้เยอะ อะไรเนี่ย คือสมัยโบราณโบราณเขาจะจุดไฟกันยังไงเธอ ไข่ค่ะสด ค่ะ เหนื่อยมากกว่าจะหาได้วันนี้ แล้วค่ะแม่อะอ้อมก็ได้ จุดไฟอย่างนี้ก็ถูไปเรื่อยๆให้ไฟมันติดแต่เนี่ย หนูไปหามาเยอะมากให้ให้แม่ส่งมาจากลำปางแล้วแม่อีเตามหาเศรษฐี
เขาบอกหายากนะตอนนี้ หายากสิคะ ไม่คนเขาบอกว่าเห็นคนมดดำเขาอินกับเรื่องนี้มากเขาเลยส่งอยากแม่หนูอยากส่งให้แม่ลอง เออ เมื่อวานมีคนส่งมาให้ฉันสองอันเธอเอาไหม เอามาทำไมแล้วแม่ แม่ลองทำดูอะ เอาไป คือเขาบอกเอาเองมันก็ต้องใช้จุดไฟ
เธอ เราไม่ได้อยู่สมัยยุคยุคหินที่แบบว่า แต่วันนี้ดูดูเขาประชุมสภากันหรือเปล่า เขาก็บอกว่าเขาไม่ได้พูดหมายความว่าอย่างนั้น เอาสมัย ดูค่ะ เดี๋ยวไม่เดี๋ยวก็ลองก่อนนะไม่ นี่ไงพี่
ถูมาสามปีแล้วยังไม่ติดเลยไฟ แม่ในฐานะที่แม่อายุอาวุโสสุดแม่เคยทำไหมอย่างเงี้ย อันนี้เคยเรียนลูกเสือเนตรนารีเฉยแต่ถ้าอย่างนี้จะ
ไม่ใช่เขาปั่นอย่างนี้ ไม่ต้องทำให้ดูอะ ไม่ใช่ ยังไง อะ อะตรงนี้อะแม่ปั่นเอาวางสิ ไม่ใช่ แม่เอาวางก่อน อะแล้วก็เอาไม้ทำอย่างนี้ ยังไง อย่างเงี้ยเหรอ ยังไง อ่ ถู คืออะไรวะ ให้ฉันไปปั่นอย่างอื่นดีกว่า
ไหมแองจี้ เพื่อ อันนี้ก็ไม่ เหมาะนะ ก็นั่นไงแล้วเพื่ออะไรล่ะแม่อะมันจะกี่ปีกี่ชาติ อันนี้คือเขาทำอย่างนี้เหรอ อ๋อก็ถูจนไฟมีไฟไง แล้วนั่นใบนี่คือใบอะไรใบตาล อ๋อพาด นี่ไง อันนี้เหมาะกับขับเสภาพระสัง

เขามีการซัดกันเดือดเลยฮะเรื่องประเด็นนี้ก็คือว่า
เขาพิจารณากระทู้ถามสดเนี่ยนะฮะของพรรคเพื่อไทยเนี่ย
เขาถามรัฐมนตรี กระทรวงพลังงานถึงปัญหาของพลังงาน
ซึ่งตอนนี้เราต้องยอมรับอย่างหนึ่งเดี๋ยวค่าไฟก็ขึ้นอีกแล้ว
ใช่ไหมค่าไฟเนี่ยปลายปีเนี้ยจริงจริงอู๋ฉัน
ติดโซลาเซล ติดโซลาเซลล์ไม่ได้ถูกต้นทุนมันไม่ได้ถูกไง ไม่ได้ถูกนะเธอ
เดือนหรืออะไร ผ่อนผ่อนจริง ผ่อน ผ่อนให้ยังไงก็ต้องผ่อนเพราะว่าเขาให้มี คุณน่ะเหรอผ่อน จริงเหรอ มันแพง แพงมากแม่
โอกาสผ่อนก็ผ่อนนึกออกป่ะวันนี้เขาก็เลยพูดถึงช่วงนึงเนี่ยนะครับ
ครูมานิดครูมานิดสังกพุ่มเนี่ยสสอุดรธานีพักเพื่อไทยเนี่ย
เขามีคำถามถามนายสุพัฒนพงศ์พันธ์มีเช่านะฮะ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานซึ่งการประชุมครั้งนี้นะฮะ
ถ้าจะเห็นประธานสภาเนี่ยวันนี้รองประธานสภาทำหน้าที่คือ
คุณสุภาชัยโพสุนะฮะรองประธานสภาผู้แทนรัศดรเนี่ยก็เปิดการประชุมปุ๊บนะ
คือครูแก้วเขาบอกเอาละไหนดูซิประเด็นที่วันนี้เราต้องคุยกันเนี่ย
เรื่องอะไรคือวันนี้ประชาชนไม่ว่าคุณจะเป็นคนจนคนรวย
คนระดับไหนก็แล้วแต่พ่อค้าแม่ขายอาชีพไหนก็แล้วแต่
คุณจะทำอาชีพไหนก็แล้วแต่เนี่ย วันนี้ทุกคนเดือดร้อน
เดือดร้อนจากอะไรราคาน้ำมันคุณเป็นดารานักแสดง
คุณเติมน้ำมันทีคุณตกใจไหมตอนนี้ โอ้โหเลยล่ะ
ดีใจที่ขายเบ้นไปเลยล่ะ ถูกต้องไหม ดีใจ ดีใจ
จริงฉันรู้สึกว่าดีใจที่แบบว่าคนที่เขาขายขาย
ขายเบ้นไปอะเขาบอกเขาดีใจกันนะวันนี้ราคาน้ำมันรามไปถึงแก๊ส
มันไปถึงแก๊สหุงต้มแก๊สหุงต้มเนี่ยทุกคนจะต้องใช้กันหมดเลย
จะให้เรามาใช้หินกันเหรอฮะ เมื่อกี้ขนาดรุ่นแม่อยู่กลุ่มวัยรุ่นนะ
แม่ยังทำไม่เป็นเลยทำยังไงฉันก็บอกปั่นปั่นอะไรไม่เป็น
วันนี้มันไปถึงมันลามไปหมดค่าไฟฟ้งไฟฟ้าซึ่งวันนี้กระทรวงพลังงานต้องหาทางแก้วิกฤต
ค่ะถูกต้องไหมฮะซึ่งเกิดขึ้นเนี่ยไม่ใช่ว่าพยุงเงินกองทุนน้ำมันหมดไปแล้ว
วันนี้รัฐมนตรีเขาเลยมาตอบว่าไอ้กลไกราคาน้ำมันเนี่ยพูดจริงอันนี้เขาเข้าใจนะฮะ
มันเป็นไปตามตลาดโลกถ้าแพงมาก็ต้องขายแพง
แล้วไม่ต้องยกตัวอย่างประเทศลาววันนี้ไทยไม่น่าต้องแข่งขันกับลาว
ส่วนกองทุนส่งเสริมอนุรักษ์พลังงานเนี่ยที่เอาไปให้นายกใช้บริหารประเทศเนี่ย
ทำไมไม่เรียกกองทุนเหล่านั้นคืนมาล่ะมาพยุงกองทุนน้ำมันให้ถูกลง
คือเอาง่ายเอากองทุนน้ำมันกลับที่เอาไปให้นายกบริหารประเทศ
เอากลับมาสิมาช่วยผีน้องประชาชนสิทำยังไงก็ได้ให้น้ำมันมันถูกลง
อย่ามาบอกว่าให้กลับไปใช้เตาอ้างโล่ เอ้ยไม่ไหวอะ
ก็คืออันนี้เห็นไหมคุณยังบอกว่าไม่ไหวเลย มันไม่ได้
คุณอยู่คอนโดเตาอ้างโล่ถ้าเกิดไฟไหม้ อยู่คอนโด
มาใช้ถ่าน ใช้ฟืน เหรอ ถ่านเนี่ยถ่านก็ขึ้น มีถ่านก็ขึ้นนะแม่
ถ่านขึ้นสิบบาทเนาะเอาจริงเราจะกลับไปสู่ยุคมนุษย์
หินฟินสโตนมันก็ไม่ใช่เราจะกลับไปถึงยุคเก่าก็ไม่ใช่
นี่คือซุปเปอร์ความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนชาวไทยแล้วล่ะนะฮะ
เอาจริงวันนี้รัฐมนตรีก็เลยชี้แจงว่าอยากเห็นว่ารัฐบาลได้ช่วยเหลือประชาชน
ก่อนอื่นต้องยอมรับว่าเรานำเข้าน้ำมันเนี่ยเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
น้ำมันที่เราใช้ใช้กันอยู่เนี่ยเรานำเข้าเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
รัฐบาลจึงต้องประคับประคองและพยายามรักษาเสถียรภาพให้มากที่สุด
เช่นวันนี้สิ่งที่รัฐบาลเขาช่วยประชาชนคืออะไรบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
เขาบอกช่วยแล้วการคุมราคาน้ำมันดีเซลไว้ที่
ตอนนี้ดีเซลอยู่ที่เท่าไหร่สามสิบห้าบาท สามสิบห้าบาทครับ
สามสิบห้าบาทประเทศเพื่อนบ้านเราย้อนกลับไปอย่างเวียดนามนะครับ
พม่าอะไรอย่างเงี้ยจริงแล้วก็คือมันแพงกว่าเราโอเค
อะไรอย่างนี้เราก็เข้าใจเนาะจากเดิมเนี่ย เมื่อก่อนเนี่ยมันอยู่ที่
สิบเก้าบาทต่อลิตรวันนี้สี่สิบหกบาทต่อลิตร
ตนเข้าใจว่าน้ำมันดีเซลเนี่ยตอนนี้น้ำมันดีเซลมันมีผลกระทบต่อชีวิตพี่น้องประชาชนทุกคน
อันนี้มันเป็นสิ่งที่มนุษย์ทุกคนทำกันอยู่แล้ว ก็รณรงค์มาตั้งนานแล้ว
ถูกต้องป่ะ โดยเฉพาะคุณดูเด็กรุ่นลูกคุณอย่างเงี้ย เราเสียบทีวีทิ้งไว้เด็กยังเอาออกเลย ใช่ไหมคะ ค่ะ

หมายหลานหลานใช่ไหมทุกคนเด็กรุ่นใหม่เด็กรุ่นใหม่เดี๋ยวนี้ คือสมัยเขาเด็กๆเขาถูกปลูกฝังกันมาอยู่แล้ว คุณครูเขาสอนมาแล้ว
ว่าต้องดึงปั๊กออกจำได้ไหมมีแคมเปญช่วงที่เราเป็นดารากันมาสิบยี่สิบปีที่แล้ว
มันจะมีแคมเปญพลังงานหารสงหารสองที่เมื่อก่อนจะออกทีวีทุกช่องเลยจำได้ไหม
ดาราจะมาช่วยกันบอกตอนนั้นเด็กเหล่านั้นรุ่นนั้นเขาถูกปลูกฝังกันมาอยู่แล้ว
เราเห็นเด็กรุ่นใหม่ไหมฮะเด็กรุ่นใหม่ทุกวันนี้เขาก็ดึงเขาออก มันเป็น มันเป็นจิตใต้สำนึกของเด็กรุ่นใหม่นะ

คนที่แบบว่าอย่างพวกคนที่แบบว่าไม่ดึงปั๊กที่เสียบปั๊กที่

ได้อยู่แล้วแม่ แต่มันต้องมีอะไรนะอะไรนั่นน่ะ ไม่ได้แม่ มันก็ใช้ต้องมันมันก็ มันก็
มีรูตรงกลางด้วยแองจี้ ตรงนี้ในรัฐสภานอกจากเรื่องพลังงานเขาบอกคุณพ่อคุณแม่ top form ไหมครับวันนี้ อย่าเรียกคุณพ่อคุณแม่ค่ะเรียกรองประธานสภาค่ะ

เรียกสุชาติตันเจริญพอแล้วค่ะอย่าไปเอามดดำไปเกี่ยวข้องกับมดดำเป็นดาราค่ะ
เห็นคุณพ่อเดินเดินลงมาที่บ้านเอ่อนนทบุรีเนี่ยเดิน

มันแบบได้เหรอแม่มันแบบได้มันแบบได้เลยค่ะ

เพราะฉะนั้นวันนี้ไฟฟ้าน้ำมันนะฮะ
เราสามารถประหยัดถ้าเราประหยัดกันได้สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย

ส่วนเรื่องเตาอ้างโล่รัฐมนตรีเขาออกมาพูดแล้วนะเขาบอกอาจจะเป็นเรื่องของการสื่อสารเราอย่าไปโจมตีเขาเยอะ
ไฟไหม้ด้วยแล้วถ้าจุดในที่ที่อากาศไม่ ถ่ายเท ก็เสียชีวิตได้นะ สองจุดห้าอีกล่ะสามทำกับข้าวจะอร่อยขึ้น

ทอดไข่สองฟองจุดไฟไหมอะ

คนที่เขาใช้เตาอ้างโล่มีไหม

แล้วเขาก็ถามกลับเหมือนกันเดี๋ยวก่อนนะคะก่อนที่จะให้มาใช้อะประหยัดยังไงคะ
ตอนนี้ขอไหนก็พูดถึงเตาอ้างโลกก็ขอบคุณมากเพราะเนี่ยถ่านขึ้นแล้วค่ะ
เนี่ยถ่านขึ้นแล้วถ่านขึ้นแล้วค่าใช้จ่ายเขาก็สูงขึ้นเหมือนกัน
มันไม่ได้จะถูกลงเขาก็บอกอย่างนี้พ่อแม่พี่น้องประชาชนพ่อแม่
เอามาเอามาใส่ลองแม่นี่ห้าสิบบาทนะห้าสิบบาทนะเนี่ย
แค่นี้เหรอแล้วเผาอะเธอเข้าใจเขาว่าเผาไหม

เขาก็ถึงบอกว่าวันนี้แต่ก็เข้าใจว่าถ้าสมมุติจะเปลี่ยนก็เป็นค่าใช้จ่ายอยู่ดี
อย่างชาติตอนนี้มันเป็นระบบอินฟาเรสถูกต้องไหมใครที่เราแบบว่า
ระบบอินฟาแรมก็แพงอีกอะ มันก็ไฟฟ้าอยู่ดีอะ เนาะ วันเนี้ย แพงอะ
กระทรวงพลังงานนะครับเขาขอชี้แจงอย่างนี้ว่าไอ้เรื่องเตาอ้างโล่เนี่ย
เป็นเรื่องของการสื่อสาร แล้วก็การขยายของคนเมือง
แต่กระทรวงพลังงานเห็นประชาชนยังใช้ถ่านอยู่เช่นคนชนบท
การเสนอแนวทางให้ประหยัดพลังงานจึงเป็นการเสนอซ้ำในสิ่งที่เคยทำมา
แต่ไม่ใช่ให้ใช้เตาอ้างโรดทดแทนแก๊สหุงต้มนะฮะอืม
วันนี้เขาออกมาพูดอย่างชัดเจนว่าอะหนูเก็บหินก่อนค่ะ
พอดีฉันอยู่ในยุคที่มีไอโฟนค่ะ โอ้โห อะไรนะ
เขาต้องมีลีลาต้องอย่างนี้หรอแม่เนี่ยนี่ วันนี้คุณถามว่าเออ
รองประธานสภาเขาเกิดอะไรเกิดขึ้น ทำไมไม่เกิดอะไรขึ้น
ซึ่งเขาบอกว่าการประชุมรัฐสภาวันนี้นะฮะ
ก็คือเขามีการต้องตั้งข้อกระทู้ก็คือคำถามถามสดด้วยด้วยวาจา
คุณพิธาคือทีมพิธาสอสอบัญชีรายชื่อหัวหน้าพักเก้าไกรเนี่ย
เขาถามนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะฮะ
เขาบอกว่า ซึ่งมอบหมายให้รัฐมนตรีกระทรวงการคลังเป็นผู้ตอบเนี่ย
รัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์กระทรวงการคลังเขาได้มอบหมาย
ให้คุณสันติพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีช่วยเนี่ยเป็นคนตอบ
แล้วก็ได้มีหนังสือชี้แจงว่าไม่สามารถมาตอบได้เพราะวันนี้ติด
ภารกิจคือนายกก็ไม่ได้สามารถตอบได้รัฐมนตรีกระทรวงการคลัง
ก็ไม่สามารถตอบได้นึกออกไหมฮะที่จริงแล้ววันนี้มันเป็นวาระเร่งด่วนที่ประชาชน
เรื่องปากเรื่องท้องประชาชนวันนี้คนที่ดูเรื่องการเงินการทองของประเทศควรจะมาตอบ
ถูกต้องไหมอย่างเช่นตอนที่โควิดระบาดเนี่ยคุณอนุทินก็ควรจะมาตอบ
ทุกคนควรมาตอบเพราะคุณคือรัฐมนตรีปรากฏวันนี้นายกก็ไม่อยู่
รัฐมนตรีกระทรวงการคลังก็ไม่อยู่ให้รัฐมนตรีช่วยมาตอบแทนนะฮะ
ซึ่งวันนี้คุณพิทาก็กล่าวเลยว่าเขา มีเหตุจำเป็นแต่เขานายกเขาแจ้ง
ว่าเขาไม่สามารถมาตอบได้รัฐมนตรีคลังเขาก็ไม่สามารถมาตอบได้นะค่ะ
แล้วก็มีหนังสือแจ้งมาแล้วด้วยติดภารกิจคุณพิธาก็เลยบอกตามข้อบังคับการประชุมสภาข้อที่หนึ่งห้าหนึ่งเนี่ย
ระบุว่านายกรัฐมนตรีเนี่ยต้องเข้าร่วมประชุมสภาเพื่อต่อตอบหรือต่อกระทู้สดนะครับ
เว้นแต่เหตุจำเป็นพร้อมต้องแจ้งเหตุจำเป็นต่อประธานสภา อืม
และให้กำหนดด้วยว่าจะตอบได้เมื่อไหร่คือจะต้องแบบว่านายกจะมาเดินทางมาตอบเมื่อไหร่
พักร่วมฝ่ายค้าเนี่ยยินดีตั้งคำถามเพื่อก่อ นะฮะ
เพื่อให้แนวทางของรัฐบาลเนี่ยมีความเข้าที่เข้าทาง
เรื่องที่เขาจะถามกันเนี่ยหนึ่งวันนี้ที่คุณพิทาเขาบอกเขาอยากจะถาม
ฟังกระทู้สดเนี่ยคือหนึ่งค่าคลองชีพซึ่งสำคัญไหม สำคัญสิ
วันนี้มันเป็นวาระแห่งชาติเลยนะถูกค่ะมันเป็นวาระแห่งชาติของทุกอาชีพนะ
ใช่ ค่าครองชีพผันผวนรายได้ที่หดหายตลอดเวลา อืม
วิกฤตพลังงานและอาหาร เขาบอกประเทศไทยยังโชคดีนะที่ยังมีอาหาร
เราแหล่งนะ ผลิตเอง อืม เรายังโชคดีมากมากนะ เขาบอกหลายหลายประเทศไม่มีอาหารนะ
นะครับเขาบอกว่าจริงแล้วเนี่ยวันนี้นายกควรจะมาตอบเรื่องค่าครองชีพที่ผันผวนรายได้ที่หดหายตลอดเวลา
วิกฤตพลังงานแล้วก็อาหารต่างที่สูงเป็นประวัติการคิดว่าเป็นเรื่องที่คนเดินดินกินข้าวแกง
กำลังรอคำตอบอยากจะฟังอยู่ว่าจะใครจะมา มาตอบไม่แน่ใจจะทำอย่างไรให้รัฐสภาของเราเนี่ยมีประเพณีใหม่
เพราะว่าถ้าไม่แต่งหน้าเขาแยกไม่ออกว่าไหลประชุมสภาแยกกันไม่ออก

ต้องให้ความสัมพันธ์กับการประชุมสภา

นะฮะควรจะว่างจากการนัดหมาย

ส่วนสาเหตุที่ไม่มาประชุมระบุว่าเนื่องจากนายกรัฐมนตรีเนี่ยติดภารกิจจึงขอเลื่อน
นะฮะคุณพิธาเขาก็ทวงอีก เขาก็ทวงเขาว่าถ้าหากนายกมีเหตุจำเป็นควรจะอธิบาย
นะฮะตอบกระทู้ได้จริงอะไรอย่างเงี้ยจนคุณสุชาติเขาก็บอกว่าเหมือนเหมือนก็ตอบกลับไปอะ
ว่าเรื่องการมอบหมายอย่าสั่งเหมือนทหารเลยการสั่งอย่างเดียวเนี่ยไม่มีใครมาตอบเนี่ย
อย่างนี้ไม่เรียกว่ามอบหมายอย่างนี้ผมถือว่าไม่มีความรับผิดชอบต่อสภา
อะไรคะ ไม่ได้ใส่ไฟแล้วไหมมันไม่ติด พักเคารพธงชาติแป๊บนึงค่ะ
กลับมากับข่าวใส่ไข่เนอะวันนี้มีคนเขาสงสัยว่าถ้าสมมุติ
ก็มีข่าวว่าประเทศไทยอะ คนมีอาการ อาการน่าสงสัยหรือกัน อืม
เป็นนักมวย ที่ไทยเธอแต่ยังไม่ใช่ ที่ไหนที่ไทยนี่เหรอ

คือวันนี้นายแพทย์โอภาษย์นะฮะอธิบดีกรมควบคุมโรคก็เปิดเผยถึงว่า
เอาล่ะไอ้ฝีดาดลิงที่เรากำลังกลัวกันอยู่เนี่ยนะคุณหนุ่มนะ
กระทรวงสาธารณสุขเขาเฝ้าระวังเขาคัดกรองผู้ป่วยฝีดาดลิงเข้มข้นมากเลย
สนามบินนานาชาติโรงพยาบาลแล้วก็คลินิกเฉพาะทางเนี่ย
ซึ่งประเทศไทยเนี่ยณตอนนี้เราขอยืนยันว่าเรายังไม่พบนะ

แต่ได้รับรายงานจากด่านควบคุมโรคระหว่างประเทศ
รวมถึงโรงพยาบาลของรัฐและเอกชนว่า

สิบคนเนี่ยคือนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ เธออย่าเพิ่งตกใจอืมเอามา อย่าเพิ่งเข้ามา
อย่าเพิ่งตกใจแต่เรากักตัวอยู่แล้วไงเนาะเบื้องต้นเนี่ยเขาก็เอาผลตรวจ
ทั้งสิบคนเนี่ยไปตรวจในห้องปฏิบัติการ บุญรักษาประเทศไทยนะฮะ
ผลการยืนยันว่าไม่ใช่ฝีดาดลิงแต่เป็นไวรัสเริม

แล้วก็มีประวัติเชื่อมโยงกับการซ้อมมวย

ที่มีชาวต่างชาติเดินทางมาให้บริการจำนวนมาก

ส่วนอีกสี่รายเนี่ยเป็นโรคติดเชื้อที่ผิวหนัง
โดยสาธารณสุขได้พื้นที่ไม่ได้ประสานคำแนะนำ
วันนี้คือสนามฝึกซ้อมที่พบผู้ป่วยทุกแห่งนะฮะ
คือวันนี้เราเชื่อว่าชาวต่างชาติก็จะมาซ้อมมวยกัน

หากมีผู้มาฝึกซ้อมมวยมีอาการป่วย
อันนี้คือทุกทั้งประเทศเนี่ยถ้าเราไม่อยากจะแบบว่า
ค่ายมวยหรือทุกสถานออกกำลังกายที่มีชาวต่างชาติ
ถ้าเขามีอาการป่วยอย่างเงี้ยเราควรจะต้องแจ้งอะ
เพื่ออันนี้คือเป็นแบบว่าประโยชน์ส่วนรวมอะนะฮะ
โดยสาธารณสุขเนี่ยในพื้นที่จะได้ประสาน
ให้คำแนะนำสนามฝึกซ้อมที่พบผู้ป่วยทุกแห่งเนี่ย
หากมีผู้ที่ฝึกซ้อมมวยเนี่ยมีอาการป่วย
ให้รีบไปพบแพทย์แล้วก็แจ้งประวัติการเดินทาง
เพื่อช่วยกันเฝ้าระวังการระบาดของโรคเริมนะฮะ
ในพื้นที่ที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวด้วย

วันนี้โรคฝีดาดลิงกลายเป็นที่พูดถึงโดยทั่วไปหมดเนี่ยนะครับ
ตั้งแต่เจ็ดพฤษภาคมถึงยี่สิบสองมิถุนายนเนี่ย
วันนี้พบผู้ป่วยยืนยันแล้ว สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด คนจาก สี่สิบห้า ประเทศ
เรากลับมาแคบขึ้นในภูมิภาคของตะวันออกเอ่อ
ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ย
พบคนเดียวที่สิงคโปร์เป็นพนักงานต้อนรับบนเครื่องบิน

มีประวัติเดินทางมาซิงคโปร์ สิบห้าถึงสิบเจ็ด มิถุนายน
แล้วก็กลับมาอีกครั้งในวันที่สิบเก้ามิถุนายน
ส่วนผู้สัมผัสใกล้ชิดเสี่ยงสูงเนี่ยสิบสามคนนะฮะ
ตอนนี้เขาก็กักตัวยี่สิบเอ็ดวันนะฮะ
คือประเทศไทยตอนโควิดเรากักตัวแค่สิบสี่ใช่ไหม

แต่ถ้าบอกฝีดาดลิงเนี่ยคุณเตรียมใจไว้เลยว่า
อย่างน้อยเดือนครึ่งรวมถึงการรักษาด้วย
กักตัวยี่สิบเอ็ดบวกลบอีกล่ะ

อืมอืม เนาะ เนาะ

คือวันนี้สำคัญที่สุดคือวันนี้นักท่องเที่ยวเข้ามา
โรงแรมหรืออะไรถ้าสมมุติเห็นอาการผิดปกติอะไรอย่างนี้
นึกออกป่ะเราเราต้องร่วมมือกันอะ

ไปดูอีกเรื่องหนึ่งนะฮะเรื่องของบอนนี่นะฮะ
บอนนี่ที่เจ้าของดารุมะซูชิ นะครับ

การกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคนะฮะ

แน่นอนครับสำหรับข้อเก่าหานะฮะก็จะมีข้อหานะฮะร่วมกันช่อกงประชาชน
ร่วมกันโดยทุจริตหรือหลอกลวงนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์
ซึ่งข้อมูลเป็นเท็จนำไปฝากขังต่อสารอาญา
ผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์นะครับผลัดแรกอีกสิบสองวัน โดยท้ายคำร้องฝากขังพนักงานสอบสวนเนี่ยนะฮะก็ยังคงขอคัดค้านการประกันตัวด้วยนะฮะเนื่องจากเป็นคดีที่มีผู้เสียหายไปจำนวนมากครับ
คือในระหว่างที่พนักงานคุมตัวในเมธาเพื่อไปขึ้นรถนะครับ
สื่อข่าวพยายามสอบถามนายเวทาว่าจะชดใช้ค่าเสียหายที่เกิดขึ้นหรือเปล่า
อืมนายเมธามีสีหน้าเรียบเฉยนะครับ เนี่ยนะฮะ ไม่ตอบคำถามนะฮะ อืม
ไม่ตอบคำถามแต่อย่างใดเนี่ยนะครับ เนี่ยนะฮะ คือทางฝั่งของทนายเนี่ยนะครับ
ก็จะนำใบคำร้องเนี่ยไปยื่นที่กองบัญชาการนะครับ
บอกขอให้ปล่อยตัวชั่วคราว แล้วก็เรื่องคดีความเจ้าหน้าที่
ตำรวจเองก็ยังคงเดินหน้าสอบเส้นทางการเงินนะครับว่า
ในเมธาเนี่ยนะครับได้มีการยักย้ายถ่ายเทตัวเงินเนี่ย
ไปที่ไหนบ้างนะครับ ล่าสุดนะฮะศาลมีคำสั่งไม่ให้ประกันตัวนายเมธานะครับ
เนี่ยนะฮะเพราะว่าเกรงว่า กลัวจะหลบหนีแล้วก็ไปยุ่งเหยิงกับเรื่องของพยานหลักฐานต่างๆนานานะครับ
นี่ก็คือเป็นคดีที่หลายคนติดตามกันเยอะเหมือนกันนะฮะ
รู้สึกเขากลับมาเขาเหลือเงินติด
กลับมาเป็นดอลลาร์เหลืออยู่เจ็ดแสนกว่าบาท

คืออย่างที่คุณหนุ่มเคยอธิบายว่ามันมีสี่กลุ่ม
กลุ่มแรกคือคนที่ซื้อไวเชอร์

รู้สึกเขาจะเป็นเจ้าของเองเจ็ดหรือหกสาขากัญชัยกำเนิดพลอย
ทั้งหมดเนี่ยจริงเขามีหกสาขา

แล้วก็กำลังทำอีกหนึ่ง
ก็เป็น๒๗ที่กำลังเปิดอยู่แถววัชรพล
ปรากฏว่าสร้างไปสร้างมาที่เขาออกมาร้องไห้เลยว่า
เขาเอาเงินเขาทั้งชีวิตน่ะเอามาลงทุนแล้วก็ไม่เกิด
ในที่สุดแล้วจะทำยังไงต่อไปเขาก็ยังไปต่อไม่ถูกเหมือนกัน
เพราะว่าเราจะเอาเงินที่ไหนมาซื้อปลาซื้อข้าวซื้อของ

อันนี้เขาก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นยังไงนะฮะ
ที่สามพนักงานทั้งหมด แต่รู้สึกวันนี้กระทรวงแรงงาน
เขาได้เรียกพนักงานไปไปบอกแล้วว่าว่าสิทธิของของพนักงานทั้งหลายเนี่ย
เขาจะได้อะไรบ้างแต่รู้สึกจะเรียกไปตอนนี้
มีแต่ผู้จัดการสาขาพนักงานโดยย่อยเนี่ย
ก็ยังไม่รู้ว่าพนักงานส่งพนักงานเสิร์ฟเนี่ยจะเป็นยังไงกันต่อไป
แต่ก็โอเคก็มีหลายร้านญี่ปุ่นที่เขาบอกโอเค
ช่วงนี้คนลำบากเขาก็จะรับจะรับให้ไปทำ

นั่นแหละแต่ละกลุ่มเนี่ยจะได้รับการชดเชย
เพราะว่าตัวเขากลับมาปุ๊บ ไปดูในบัญชี
บัญชีเหลือเงินน้อยมากมันไม่สามารถชดใช้อะไรได้อยู่แล้ว

ซึ่งหลังจากนี้ปุ๊บเขาก็ต้องไปดูกันต่อว่า

ขายยังไงเนอะ จะขายยังไงให้ได้หลักร้อย
ล้าน อ่า อ่า โห

เราก็ถึงพยายามเปรียบเทียบให้คุณฟังว่าตอนแหลมเกรดมันสองล้านกว่าบาท
ถูกต้องไหมโดน๑๔๐๐กว่าปี

แต่ตอนตอนแหลมเกรดเนี่ยจริงแล้วเนี่ยตัวมูลค่าเงินก็สูงเหมือนกัน
เหมือนแบบว่าทั้งหมดทั้งหมดไอ้ตรงเนี้ยก็เป็นสิ่งที่คนก็ติดตามกันอืม
แต่ก็โอเคล่ะว่าจะเป็นยังไงกันต่อไปอืม
ซึ่งก็เฮ้ย วันนี้ทำให้เรารู้อย่างนะ ว่า
ไอ้การลงทุนวันนี้เห็นไหมแชร์แชร์อุบลอะ หกร้อยกว่าล้าน
เพราะเขาแน่นมากนะแม่เข้าไปดูอะ กระโปรงกระเป๋าอะ ก็ถึงบอกว่าทุกอย่าง
เอาไม่ต้องอะไรหรอกทีมงานมะดำอะ
งานรอบตัวซื้อทุกคนเลยไวเชอร์นั่นอะอืม
ตั้งแต่ขี้ไอทีแบบว่า ฉันตกจนฉันบอกนะตอน ต้องมีนะ
ถามทำไมพวกแกดูอินกับข่าวนี้กันจังเลยวะจนฉันต้องอินกับพวกแกไปด้วยอะ
แม่ หนูซื้อไว้ยี่สิบใบอ้าวแกซื้อไว้ทำไมยี่สิบใบ ซื้อ
ก็มันใช้ได้ตลอดทั้งปีอะแม่ อืม ก็สมมุติกินแล้วอะอะ
มื้อละสี่ร้อยกว่าบาทเราไปกินกับข้าวตามตามร้านทั่วไป
มันก็เกินแล้วนะแองจี้เนาะสองร้อยสามร้อยอันนี้ไปกินกันสองคน
สี่ร้อยกว่าบาท กินไหมล่ะอาหารญี่ปุ่นกินเท่าไหร่ก็ได้ อืมอืมอืม
นางก็บอกอร้อยหนูก็ซื้อไว้สิแล้วใครจะคิดว่ามันจะล่ม
เพราะว่าเป็นหนูหนูปกติหนูกินสาขาสยามอืม
กินสาขาแบบว่าใกล้บ้านหนูแล้วมันมีตั้งเกือบยี่สิบสาขา
มันดูไม่ล่มหรอกยังไงมันก็ดู ใช่ ยี่สิบสาขาใครจะคิดว่าล่ม
แล้วแต่ละครั้งที่ไปอะคนต่อคิวกินกันเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะ อืม
คนตอบแบบว่าถึงบอกว่าเฮ้ยไอ้ความน่าเชื่อถือมันร้อยเปอร์เซ็นต์
เพราะคนเข้าออกแต่คำถามหนึ่งที่เขาบอกว่าวันที่เขามาออกรายการ
คุณหนุ่มว่าเฮ้ย มันเป็นไปได้เหรอในโลกนี้จะมีใครยอมทำ
กันเรากินถูกสุดเจ็ดสิบบาทแปดสิบบาทเนอะใช่ป่ะ
เราไปกินกันร้านที่แบบว่าหนึ่งแถมหนึ่งก็เจ็ดสิบแปดสิบบาท
หรือถูกสุดเก้าสิบบาทแล้วยิ่งตอนนี้แซลมอนมันแพง
จนแบบเมื่อวานถามรถเมย์รถเมย์กับพี่เมื่อก่อนเขาใช้ปลาระดับพรีเมียมด้วยนะที่นี่ อืม
Traffic คนถึงขนาดว่าในในคอมเมนต์อะเวลาที่เขาจะซื้อกันในคอมเมนต์อะ
เขาบอกร้านเนี้ยปลาดีอะไรอย่างนี้เลยนะคนก็เลยยิ่งแห่กันไปจริงเนาะ
ก็ต้องดูกันมากมากนะฮะ ทำไมเขาพลาดได้เนอะ
เขาก็บอกว่าหนึ่งด้วยปลาแซลมอนปลาแซลมอนวัตถุดิบทุกอย่างอะ
มันก็บอกว่าจะเอาเงินมาหมุนเวียน อืมจะเอาเงินมาหมุนเวียนนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย อืม
ค่าปลาสามสิบกว่าล้านเจ้าเดียวนะ
เจ้าเดียวสามสิบกว่าล้าน แต่ก็คือคำว่าสามสิบกว่าล้าน
ก็ไม่น่าจะมีใครให้ติดเครดิตเป็นเดือนหรอกนึกออกปะล่ะสามสิบกว่าล้านคิดว่าเดือนเดียว
ใช่เพราะว่าเขาส่งแบบทั้งหมดยี่สิบกว่าสาขา
ใช่ไหมส่งเดือนเดียวเนี่ยสามสิบกว่าล้านเป็นไปได้อยู่แล้วเพราะว่า

ก็ไม่นานเนอะห้าปีนี่มีประสบการณ์แล้วเนอะ

ให้ล้านหนึ่งก็ยี่สิบเจ็ดสาขา
เรามาเฉลี่ยกันสิล้านหนึ่งไม่ถึงห้า

วันนี้สาวอุบลฮะมีผู้เสียหายเห็นไหม

ข่าวหนึ่งที่ตัวเองตาตึงใจอะที่ตอนนั้นอ่านข่าวอะ

ที่แบบไปจับเท้าแชร์แล้วเท้าแชร์อยู่ไหนรู้ป่ะ

แต่วันนี้ฮะที่เมืองอุบลราชธานี

มีผู้เสียหายจากการออมเงินออนไลน์

เห็นไหมล่ะกระเป๋าแพงอะไรอย่างนี้นะ

ก็จะชวนบอกเอาอย่างนี้เธอฉันเป็นไฮโซมามามามา

ก็จะให้ดอกเบี้ยเนี่ยร้อยละห้า

แล้วก็ร้อยละสิบเนี่ยต่อเดือน
เศรษฐกิจอย่างนี้เนาะดีเนาะนี่

ได้เงินคืนจริงสองครั้ง

นางสาวจอยจอยเองเนี่ย
อายุยี่สิบห้าเบนเจอร์เพศเหมือนกันเลย

รู้จักได้ยังไงเหรอกับปียธิดาเนี่ย
ไม่ใช่เพิ่งมาติดตามนะสองปีแล้ว
โดยสาวรายนี้จะแบบโอ้โหตายแล้ว

ถือของแบบล่ำเป็นคนล่ำคนรวย
ทำบริษัทซื้อขายรถยนต์หรูมือสองนะ
แล้วก็ตนจึงโอ้โหดูเขาแล้วเขารวยว่ะ

เอาปลากระพงตกปลาฉลาม
เดี๋ยวนี้ต้องใช้ว่าเอาปลาแซลมอนตกปลาฉลามดีกว่า

ทุกวันนี้เปลี่ยนเถอะแซลมอน
เนี่ยยิ่งกว่าปลาหิมะอีก
ปรากฏตัวเองก็ดูโอ้โหตายแล้ว

เขาเป็นเจ้าของบริษัทรับเหมาก่อสร้าง
เขาเป็นเจ้าของแบบว่าซื้อรับซื้อรถยนต์มือสอง
ไว้ใจไว้ใจจากการดูโปรไฟล์
เห็นไหมเดี๋ยวนี้คนเราดูโปรไฟล์อย่างไหน

ก็เลยร่วมลงทุนไปครั้งแรกสามหมื่นบาท

ครบกำหนดปุ๊บแม่

แล้วก็กระทั่งปลายเดือนพฤษภาคม
ปิยธิดาก็ได้โพสต์ชวนตนกลับไปลงทุนมา

ในครั้งนี้จะได้ผลตอบแทนสูงกว่าเดิม

ตนเองเอาละเว้ย
ขอร่วมลงทุนด้วยสองหมื่นบาท

โดยจะให้ผลกำไรเพิ่มเป็นร้อยละสิบ

เมื่อครบกำหนดปุ๊บแม่ครบห้าหมื่นห้าแก้วเลย

จากนั้นตนก็ได้เลื่อนโพสต์ถามถ่ายถึงกลุ่มโซเชียล
ก็พบว่าทุกคนก็โดนหลอกในลักษณะเช่นนี้เหมือนกันฮะ

ก็เลยตั้งกลุ่มรายผู้เสียหายขึ้นมาเนี่ย
กลุ่มรายชื่อว่ากลุ่มผู้เสียหายจากบ้านฟองน้ำ
เรื่องต้นเนี่ยผู้เสียหายแสดงตัวในกลุ่มนะ

พอกับดารุมะนะสี่ร้อยคนเนี่ย ทะลุ

ล้านบาท หกร้อย ล้านบาท

เรายังซื้อเราไปซื้อของเฟซบุ๊คเฟซบุ๊กอะ
เรายังซื้อกันเลยถูกต้องไหมล่ะอืมแล้วทำไม

ปัจจุบันเนี่ยมีผู้เสียหายแจ้งความไว้เป็นหลักฐานนะฮะ
แล้วก็ประสงค์จะดำเนินคดีกับเปียธิดาเนี่ย
ตอนนี้ที่คนแจ้งความเนี่ยสามสิบคน

เขาบอกน่าจะมีผู้เสียหายเกินร้อยแล้วล่ะ
เบื้องต้นเนี่ยก็รับคำทุกร้องพร้อมแนะนำ
ผู้เสียหายเนี่ยไปเตรียมเอกสาร

ที่การสนทนาสองการโอนเงิน

เนื่องจากคนมันแจ้งความเยอะแล้วล่ะ
แล้วก็หลังจากนี้ปุ๊บก็จะดำเนินคดีใน
ข้อหาช่อกงประชาชนนะฮะ

ไปไหนแล้ว โกเว้นก่อน

ขอให้จับได้ไม่เท่าไหร่ขอให้ได้เงินคืนเนอะ

มันไม่ใช่เนอะ
ร้อยล้านนี่ไปแล้วล่ะ

ไม่อยู่หรอกเนอะ อืม

ทองเนี่ยมันราคามีแต่ขึ้น
สมัยก่อนเขาก็บอกว่าให้ซื้อทองเก็บไว้นะลูกนะ

หมื่น สามหมื่นสองอยู่อย่างเงี้ย
ประมาณอยู่อย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นจึง
คนหัวใส เนาะโกงสิคะก็ทำเป็นทองปลอมแต่ทองปลอมเนี่ยมันไม่ใช่เป็นทองปลอมที่แบบดูแล้วแบบมันดูยากอะ่ะเพราะมันมีการสอดไส้สารพัดวิธีเช่นเอาโลหะนู่นมาผสมหรือบางทีข้างนอกเป็นทองแท้แต่ไส้ในไม่ใช่หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะมีหลายรูปแบบมากเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยส่วนใหญ่เนี่ยที่ที่จะเข้าใจผิด
แล้วไปซื้อก็เพราะว่าคำว่าถูกกว่าถูกกว่าในห้างถูกกว่าในท้องตลาดทั่วไปเป็นหลักพันเลยนะคะเพราะฉะนั้นก็เลยไปซื้อกัน
ทีนี้เนี่ยเขาก็บอกว่าให้ระวังไว้ให้ดี
เพราะว่าวิธีการตรวจเนี่ยเราเอาจริงเราไม่สามารถตรวจเองได้
เพราะว่าวิธีการตรวจทองว่าแท้ไม่แท้น่ะ
มันโอ้โหทางกายภาพทางเคมี
หรือจะเอาไปเผาหรือจะไปเคราะห์เอาไปวิเคราะห์โดยวิธีวิทยาศาสตร์

ทีนี้เนี่ยเขาก็เลยบอกว่าให้ระวังให้ดี
ถ้าจะซื้อก็ซื้อในที่ที่มีหลักแหล่ง
หรือไม่ก็แบบว่าสมาคมทองเนี่ยเขา เขาเรียกว่ารับประกันดีกว่านะคะ

เพราะว่ามันจะขายตามออนไลน์ต่าง
มีการโฆษณาชวนเชื่อว่าทองคำเขาเนี่ยเป็นทองคำแท้

แล้วก็บอกว่าทองคำพวกนี้เอาจริงๆอะบางคนนะคะ
เอามาใส่แล้วเนี่ยใส่แล้วเนี่ย
ถ้าไม่คิดจะขายหรืออะไรเนี่ยยังไม่รู้เลยว่า

ใช่ค่ะบางทีมันมีมันมีไส้ในอยู่นะ
เขาก็เลยบอกว่าตอนนี้พบมากเลยนะคะเหตุช่อโกง

เพราะฉะนั้นถ้าใครบอกถูกมากก็ให้ระวังไว้ก่อน
จริงแม้กระทั่งเขาบอกไลฟ์ขายทองถูกอะ
ก็เห็นมาตั้งกี่ครั้งแล้วที่เราอ่านข่าว
ทุกวันนี้คืออย่างเรามีฉากข่าวใส่ไข่

ร้านทองจริงสีแดงมีตู้ทองบนลงโบราณเลยนะ
แล้วข้างหลังเป็นพร็อปตำรวจเข้าไปโอ้โห
แสงให้เป็นทองอะ แล้วคนก็ซื้อกันทีเขาถึงบอกว่า แล้วทองนะ
ได้มูลค่าเป็นหลายร้อยล้านวันดีคืนดีจ้างดารามาไลฟ์ด้วย
ดาราก็ไม่รู้ ใช่แล้วบางบางทีขนาดทองร้านทองด้วยกันอะ ไม่รู้
สมมุติมดดำเป็นร้านทองแบบไม่ได้ไม่ได้มีชื่ออย่างเงี้ย
เอาทองมดดำไปขายร้านใหญ่บางทีร้านใหญ่ก็ไม่ซื้อนะ
เอาง่ายนะ จริงเหรอว่าว่าทองถูกมันมีจริง
มันไม่มีในโลกนี้อยู่แล้ว มันไม่มีคำว่าถูกมันมันเป็นราคามาตรฐานคุณผู้ชม
อย่างอื่นซื้อของถูกยังพอมีแต่ทองถูกมันไม่มีในโลกนี้
เพราะว่าทองมันเป็นอัตราซื้อขายกันทั่วโลก นึกออกป่ะ ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณเป็นไปไม่ได้หรอกที่มันจะมีทองถูก ค่ะ
นะระวังนะคะ โอเคนะ เดี๋ยวพักสักครู่นะฮะ

ตานี้ต้องชนะอายไลเนอร์มิสทีน
เอ๋ปารีนาไกร อะโอเคไปดูกันหน่อยนะครับก็คือ
มันมีประเด็นเรื่องของทางฝั่งคุณทวีไกรคุปนะฮะซึ่งเป็นคุณพ่อของคุณเอ๋ปรินาเนี่ยนะฮะ
คือแกขับรถแล้วก็ไปเฉียวชนกับรถเก่งอีกคันหนึ่งซึ่งถ้าจำกันได้ก่อนหน้านี้
เคยมีเหตุแบบนี้เกิดขึ้นแล้วแต่ครั้งเนี้ยมาอีกแล้วนะอ่าเดี๋ยวลองดูหน่อยฮะ
ลองดูคลิปนี้หน่อย เนี่ยนะครับเป็นรถของทาง คุณทวีไกรครุปนะฮะ
เป็นพ่อคุณเอ๋ก็ขับแบบนี้นะฮะ เสร็จกล้องคันหลังเนี่ยเขาก็จับภาพเอาไว้ได้
ครับ เนี่ยนะฮะ เป็นเก๋งนิสสันสีขาวนะครับ นี่แล้วก็เบียดเข้ามาอย่างเงี้ยฮะ
แล้วก็ไปเฉียวไปเฉียวกับรถคันนี้เขาอ่าเสร็จแล้วเนี่ยจริงจริงก่อนนั้นนี่คือ
ก็เหมือนกับขับขับหนีไปด้วยนะอืมครั้งแรกแล้วนี่คือตามมาปรากฏเนี่ยฮะ
เขาก็ตามกันมาจนกระทั่งมาจอดรถจนกระทั่งพอจอดรถเสร็จปุ๊บ
ทางฝั่งเจ้าของรถคันนี้เขาก็ลงไปแล้วไปเคาะ เพื่อจะเจรจา
พอเปิดกระจกมาเขาบอกเขาจำได้เลยนี่คือคุณทวีไกรคุบ
เป็นพ่อคุณเอ๋ปารีนาเนี่ยฮะ อืม ซึ่งเอ๋เขาบอกเขาทำกันตอนนี้หาวิธี
ไม่ให้พ่อขับรถ ใช่แต่ทีเนี้ยทางฝั่งของคุณทวีก็ยืนยันนะบอกว่าเขาไม่ได้ผิด
อืม แต่กล้องหน้ารถมันมีไงฮะ สุดท้ายก็ไปที่สภ ไปที่สภ.
คุณคุณทวีเองก็ไม่ไม่ยอมรับอีกว่าตัวเองเป็นคนผิดนะฮะ
แถมยังจะเรียกค่าเสียหายจากฝั่งคู่กรณีด้วยนะ
ว่าคู่กรณีไปชนกันทั้งที่มีกล้องหน้ารถติดอยู่นะฮะ เนี่ยครับ
คือคุณทวีเนี่ยขับอยู่เลนซ้ายนะฮะด้านหน้า แล้วรถของคุณทวีเนี่ย
ขับเบียดเข้าไปกินเลนของคุณอิสราซึ่งเป็นเจ้าของรถที่เป็นคู่กรณี
แล้วมันก็เกิดร่องรอยแบบนี้ขึ้นนะฮะ คือเรื่องนี้ทางทีมข่าวก็สอบถามไปที่
คุณปรินานะครับคุณเอกปรินาก็บอกว่า คือจริงมีคนมาบอก
ไม่ได้ตกใจนะแต่ทุกข์ใจมากกว่า ถามว่าทุกข์ใจเพราะอะไร
เพราะว่าพยายามบอกพ่อหลายครั้งแล้วว่าอย่าขับรถอืม
พ่อเนี่ยตาก็ไม่ดีหูก็ไม่ได้ยิน ไม่ค่อยได้ยินอะเออ
ก็พยายามห้ามแล้วตอนนี้ก็มีการโพสต์มาบอกว่า
จะทำยังไงดีที่จะมีวิธีการห้ามให้พ่อขับรถบ้าง เออ
เพราะรถเนี่ยจะไปยึดก็ไม่ได้เพราะชื่อเป็นชื่อพ่อ ใช่
ใบขับขี่ตำรวจก็บอกก็ยึดไม่ได้อันเนี้ย
จะทำอย่างไรคุณพ่อเลิกขับรถได้บ้างคะในเมื่อรถยนต์ก็ไม่ใช่ของเรา
และคุณพ่อก็ไม่ยินยอมไม่ฟังคนในครอบครัว
ไม่ฟังใครเลยทุกข์ใจค่ะข่าวนี้ขายได้
แต่ต้องขอบคุณพี่สื่อทุกคนที่ไม่บูลลี่คุณพ่อทวีนะ

ไม่อยากให้ขาดตั้งแต่หลังตั้งแต่คราวที่แล้วแล้วนะ

โหคนต้องขับตามไปเหมือนกัน ใช่ครั้งที่แล้วก็เหมือนกัน เนี่ยแล้วคือมันเกิดอย่างเงี้ยหลายครั้ง อืมใช่ไหม
ประกบอะยังไงก็ทางแก้ที่ดีที่สุดเอ๋เชื่อเหอะ วันนี้ขอเตือนอีกสักอย่างนะฮะวันนี้กอง
นายกบอกสิบล้านใบแหมเราขายหมดเลยผลการตอบรับดีจังเลย
อย่าดีใจนะเราไม่รู้จะดีใจหรือเสียใจ

เดี๋ยวรอให้พอเขาทุบแล้วว่ายี่สิบล้านใบเนี่ย
แต่ปรากฏว่าข่าวว่าคนเนี่ย มันคิดทุกอย่างเห็นไหม
บัตรไวเชอร์เขายังคิดเอาไปขายกันต่อเลย
วันนี้กลายเป็นว่าคนซื้อสลากเนี่ยแล้วเอาไปขายต่อ
เพราะว่าไม่ได้ไปรับมาจากมือที่สาม เพราะมีคนซื้อ
มันถูกกว่ากันถูกต้องไหมคะมันถูกกว่ากันแบบว่าไม่ต้องไปรับจากมือที่สาม
ที่เก้าสิบบาทเก้าสิบเอ็ดบาทเก้าสิบสองบาทตอนนี้ราคาลงมาหน่อย
หรือแปดสิบห้าแปดสิบเจ็ดค่ะเขาก็เลยบอกว่าไอ้จากการประชุมนะฮะคณะกรรมการสลากเนี่ย
หลังจากนี้ปุ๊บก็จะมีการเห็นชอบเห็นชอบหลังจากนี้คือจะเพิ่ม
จำนวนสลากดิจิทัล ในปี สองพันห้าร้อยสิบห้า เนี่ยอีกไม่เกิน ยี่สิบ ล้านใบ
ปัจจุบันเนี่ย ในแอปเป๋าตังค์เนาะปัจจุบันเนี่ย
เราขายกันอยู่ที่เท่าไหร่ ห้าจุดหนึ่ง ล้านใบเดี๋ยวเราจะทยอยปรับ
จะทยอยปรับไปเรื่อยๆงวดละ หนึ่งถึงสอง ล้านใบ นะ เหนื่อยตอน ตรวจ
อะไรนะ ครั้งหน้าเป็น เจ็ดจุดหนึ่ง ล้านใบนะครับ เหนื่อยตอนตรวจ
วันนี้ผู้อำนวยการหรือพอสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเขาเปิดเผยว่า
ขอเตือนอย่างหนึ่งนะผู้ซื้อสลากแล้วคิดไปขายต่อเกินราคา
เพราะรัฐบาลบอกอันนี้แหละคือวิธีที่เขาจะแก้แปดสิบบาท
ปัญหาที่คนบอกสลากกินแบ่งรัฐบาลแพงหวยแพงที่จะต้องขายแปดฉบับ
อันนี้คือวิธีการแก้ของเขา แต่คนที่คิดจะเอาเลขจากตรงเนี้ย
ไปขายต่อเกินราคาเนื่องจากมีความผิดทางกฎหมายนะฮะคุณฟังนะฮะมีโทษปรับสูงสุด หนึ่งหมื่น บาท
ขอเตือนผู้ซื้ออย่าซื้อต่อเพราะว่ามีความเสี่ยงไม่ได้รับเงินนะฮะ
แล้วก็ผู้แจ้งเนี่ย จะเรียกว่าเอารางวัลไปด้วย รางวัลนำจับไปด้วย รางวัลนำจับเหรอ
กล่าวว่ากองสลากเนี่ยต้องค่อยเป็นค่อยไปเนาะโดยจะเพิ่มในจำนวนที่เหมาะสมไม่เกินสองล้านใบต่องวด
ก็จะเพิ่มอย่างเงี้งวดเดือนหนึ่งมีสองงวดถูกต้องไหมค่ะงวดละสองล้านสองล้าน
จนสิ้นปีหกห้าอันนี้เราเราผ่านมาครึ่งปีแล้วนะ สิ้นเดือนนี้ครึ่งปีแล้วก็จะเพิ่มไปอย่างเงี้ย
เพื่อให้สลากดิจิทัลเนี่ยขายได้เจ็ดถึงสิบวันในแต่ละงวดเพื่อต้องการให้ผู้ขายสลากดิจิทัลเนี่ย
มีโอกาสจำหน่ายได้หมดแล้วก็ไม่ส่งผลกระทบรุนแรงกับวันนี้คือพ่อค้าแม่ค้าที่เขายึดอาชีพขายหวยอะ
มันมีนะที่เขาแบบหาหาไว้เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ นึกถึงสมัยตอนวัยรุ่นนะ ไปโรงหนังสมัยก่อนมีตั๋วหนังน่ะ
ก็มีคนมายืนขายตัวหนังนะตรงนั้นอะ มันก็จะหมดไป จ้ะ แล้วในที่สุดมันก็จะหมดไป เหมือนกับแมกกาซีนไง
เมื่อก่อนแมกกาซีนเต็มไปหมดวันหนึ่งมันก็จะหมดไปทุกอย่างเห็นป่ะทุกอย่างก็ค่อยจะไป
แต่วันมันเป็นคลาสสิกนะที่ขายขายลอตเตอรี่หรืออะไรอย่างเงี้ยวันนี้มันกำลังจะหมดมันกำลังจะหมดไป
ไม่มีหนังสือแล้วด้วย เมื่อก่อนหนังสือนึกออกป่ะ คิดถึงแบบว่าเราไปร้านหนังสือที่แบบ ใช่หนังสือเต็มเลยแผงวางข้างหน้าหนังสือ
น้อยนะ ก็ไม่เหลือแล้วนะเหลืออยู่กี่เล่มใช่ป่ะ เขาก็บอกว่าวันนี้
สิ่งหนึ่งต้องค่อยเป็นค่อยไปวันหนึ่งมันก็ต้องปรับตัวแหละค่ะ
แต่บางคนเนี่ยเนื่องจากคนที่เขาขายขายลอตเตอรี่อะมันมีเยอะไหมอืม
มีเยอะนะแล้วหลังจากนี้ปุ๊บเขาก็ต้องให้เวลาเขาที่จะต้องใช้ชีวิตต่อไปเนี่ย
แม่รายได้เขาหายชาวจังหวัดเลยนะเขาจะลงมาสองทีแล้วเอ่อ
ครึ่งเดือนทีหนึ่งปลายเดือนทีหนึ่งเขาลงมาขายลอตเตอรี่นะ
มาเป็น หมู่บ้านนะ จ้า มาเป็น หมู่บ้าน เขานั่งรถทัวร์มานะ แล้วเขาก็เอาเงินเก็บของเขาคือเมื่อก่อนเนี่ย
ตัวเองเคยคุยนี่ทำยังไงเหรอเขาบอกว่าเขาจะเอากำไรในแต่ละงวดก็มาซื้อต่อ
ใช่ถ้างวดไหนเหลือก็คือขาดทุนงวดงวดไหนได้กำไร
เขาก็ได้กำไรไปแต่หลังจากนี้เขาก็เครียดเนื่องจากว่ามันเหลือติดมือเยอะ
อืม อืมถ้าสมมุติดวงเราดี มันก็ถูกไปแต่ถ้าดวงไม่ดีอะ อืม
มันก็หมดตัวเขาก็ว่าอย่างงี้อันนี้ก็ต้องให้ให้ คนที่คิดจะทำเนี่ยนะ
ต้องเข้าใจเขาสักนิดนึงเนาะอย่าทำไงก็ได้อย่าส่งผลกระทบรุนแรงกับผู้ที่ขายสลาก
เป็นใบอะวันนี้คือทางเขาเองเขาก็ต้องคิดเหมือนกันว่า
ก็จะเพิ่มระบบดิจิทัลเนี่ยจะนำมาสลากในระบบซื้อจองเนี่ยที่มีอยู่หกสิบสี่ล้านใบมีส่วนหนึ่งเนี่ยมาจากสลากของตัวแทนจำหน่ายที่ถูกยกเลิกไปมีไหมมี
เนื่องจากนำสลากไปขายต่อสำหรับการคัดเลือกครับหลังจากนี้ปุ๊บก็จะเราจะได้ยินคำว่าสลากดิจิทัลกันเยอะขึ้น
เราจะได้กินเยอะเขาก็ถามว่าอ้าวอย่างเงี้ยมันก็จะต้องกลับมาสู่ระบบเดิมป่ะคนรวย ก็ต้องได้ได้ได้โคต้าสลากไปอีกหรือเปล่า
คนมีอำนาจก็ต้องได้โคต้าสลากไปหรือเปล่าเขาบอกว่าสำหรับการคัดเลือกตัวแทนจำหน่ายสลากดิจิทัลนะฮะ
เรื่องต้นเนี่ยจะจัดสรรให้ตัวแทนที่ลงทะเบียนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่อยู่ในคิวรอขายสลากดิจิทัลตอนนี้มีอยู่ เจ็ดหมื่น คนก่อน
ที่เขาลงทะเบียนไว้แล้วเนี่ยส่วนผู้ขายในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ต้องการจะขายสลากดิจิทัลเคยเปิดให้ลงทะเบียนไปแล้ว
ดังนั้นต้องรอจัดสรรให้กลุ่มปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเสร็จก่อน แล้วก็ส่วนความคืบหน้าในการคัดกรองผู้ค้าสลากปีหกห้าเนี่ย
สามารถคัดกรองเหลือสามแสนลาย จากผู้ที่ลงทะเบียนทั้งหมดที่อยากจะขายสลากกินแบ่งเนี้ยนะ
รู้ไหมกี่คน ที่เขาต้องการเนี่ย เกือบล้านคนเก้าแสนกว่าคน
วันนี้เราจัดคัดกรองให้เหลือสามแสนคนก่อน ก็ต้องดูว่าจากล้านเกือบล้านคนเก้าแสนคนเนี่ย อ่า
ดูจริงแล้วมีใครกันบ้าง เนาะ อืม จ้ะ อืมมาอีกเรื่องหนึ่งนะคะ
ทรงผมนักเรียนเนาะก็ช่วงหลังก็ได้ยินอยู่บ่อยว่าไม่อยากตัดสั้นนะ
ไม่อยากตัดสั้นไม่อยากตัดสั้นไว้ยาวมัดได้ให้เรียบร้อยตอนนี้ก็จะมีอีกแล้ว
อยากทำสีอ่ามันก็หลายอย่างเนาะว่าเออมันเป็นสิทธิส่วนบุคคล
เขาอยากทำอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าบางคนเขาก็บอกว่าเอ้ยเนี่ย
สอนเรื่องระเบียบวินัยไงเมื่อคุณโตคุณเข้าไปอยู่ในองค์กรต่าง
ที่เขามีระเบียบวินัยที่ต้องปฏิบัติตามองค์กรเนี่ยเราจะได้ปฏิบัติได้อย่าง
แบบว่าสบายใจเพราะว่าเราได้ถูกฝึกไปแล้วมันก็แล้วแต่แบบนานาทัศนะเนอะ
ว่ามันจะเป็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องเสื้อผ้าชุดแต่งกายแล้วก็ทรงผมของนักเรียนนะคะ
ทีนี้เนี่ยคุณชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเนี่ยก็แสดงความคิดเห็นอย่างนี้ค่ะ
บอกว่าทรงผมนักเรียนเนี่ยนะคะในสังกัดกรุงเทพมหานครเนี่ย
เขาบอกว่าในแง่นโยบายเนี่ยนะทรงผมไม่มีผลอะไรเกี่ยวกับผลการเรียนทั้งนั้น
ไม่ว่าจะเป็นผมยาวหรือผมสั้นขอให้ตั้งใจเรียนแล้วก็มีความรับผิดชอบ
แต่ถึงอย่างไรก็ตามนะคะจะไว้ผมทรงอะไรก็ต้องมีจุดที่พอดีให้เหมาะสม
ไม่ใช่ปล่อยกันให้ย้อมผมหลากสีมาเรียนนะคะ
ทีนี้เนี่ย รองผู้ว่าราชการก็คือคุณสานนท์หวังสร้างบุญเนี่ย
ก็บอกว่าเรื่องทรงผมเนี่ยเป็นเรื่องที่น้องเนี่ยเด็กนักเรียนเนี่ย
ร้องเรียนกันเข้ามามากมายนะคะ ซึ่งทางกทมเนี่ยก็ประกาศไว้แล้วนะคะ
ว่าให้ไว้ให้เหมาะสมคือไม่จำเป็นถึงขนาดว่าจะต้องตัดให้เกลียนให้สั้น
ไม่ใช่นักเรียนในร้อยเนาะแบบตัดขนาดนั้นแต่ว่าทีนี้เนี่ยสั้นแค่ไหนยาวแค่ไหน
ก็คือให้อยู่ตรงจุดที่พอดีเก็บส่วนเด็กผู้หญิงก็ให้เก็บผมให้เรียบร้อย
ไม่ใช่ปล่อยสยายมาเรียนหนังสืออย่างเงี้ยนะคะคือเอาให้พอดีให้ดูสุภาพว่าอย่างนี้นะคะ
แต่ปัจจุบันอย่างที่บอกนะคะว่ามีร้องเรียนเรื่องการย้อมสีผม
อันนี้ยังไงก็ยังไม่อนุญาตแน่นอนนะคะเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ย
ถึงแม้ว่าจะออกมาพูดว่ามันเป็นสิทธิส่วนบุคคลนะเป็นเรื่องของปัจเจกบุคคลนะ
แต่ว่าเขาบอกว่าอันนี้เนี่ยยังไงตอนนี้กฎหมายนี้ไม่ผ่านแน่นอนนะคะ
ส่วนเรื่องนี้เรื่องสำคัญเหมือนกันก็คือชุดลูกเสือแพงนะมดดำ
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นรายจ่ายที่ผู้ปกครองต้องเพิ่ม
ในบ้านที่ไม่ใช่ลูกคนเดียวเนาะลูกหลายคนต่างอายุต่างไซส์
ก็คือจะต้องใช้ ต่างกันไปเนี่ยมันก็เป็นรายจ่ายที่เขาไม่ไหว
ใช้คำว่าไม่ไหวนะคะตอนนี้ก็เลยจะมามาคุยกันว่า
จะมีแนวทางปฏิบัติยังไงนะคะก็บอกเลยนะคะว่า
เขาสนใจเรื่องคืออยากให้ไปสนใจเรื่องการเรียนอะ
ผลการเรียนมากมากอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เรื่องส่วนเรื่องที่ว่าเนี่ย
เดี๋ยวจะประชุมกันแล้วก็ไม่ได้ดูดาย แต่เห็นหลายหลายจัง
อย่างตัวเองไปต่างจังหวัดอย่างเงี้ยเขาก็เริ่มแบบว่า
มีวันผ่อนปลนนะอย่างเช่นให้ใส่ชุดอะไรมาก็ได้
เขาก็บอกว่าเคยถามว่าทำไมไม่ให้ใส่ชุดไพรเวท
บอกว่าเราไปเทียบอย่างนั้นไม่ได้เพราะว่าเด็กบางคนจน
เด็กบางคนแบบว่ามีเงินซื้อแค่ชุดนักเรียนอะ
บางบ้านก็ไม่มีเงินจะซื้อแล้วนะ แล้วถ้าสมมติแบบแบบไปเพิ่มภาระอืม
ให้กับพ่อแม่อีกชุดพันละชุดลูกเสือบางทีมัน
ใช่ มันบ้านหนึ่งบางทีมันลูกหลายคนไง มันต้องคิดกันนิดนึง
ในยุคที่แบบว่าวันนี้จะหาเงินแค่แบบว่าค่าน้ำค่าไฟก็ตายแล้วอะ
ใช่สู้นะ ยังไม่รวมกับว่า
เติมน้ำมันซื้อลูกชิ้นซื้อลูกไส้กรอกให้ลูกกินอะถูกต้องป่ะ
แค่แบบว่ายุคค่าน้ำค่าไฟแพงขนาดนี้ก็ว่ากันไปแล้วอะ
ถูกค่ะ เนอะ อะคุณหนุ่มทุกวันนี้เขาบอกว่าคนเราเนี่ยมันมีความฝันอยากมีเงินเยอะ
ซึ่งเขาบอกฝันแรกของใครหลายคนว่าเราจะต้องมีเงินหลักล้าน
เงินต้องทำเงินนี่นะคะ แล้วก็เขาบอกว่าต้องได้เงินล้านแรกด้วยเงินลงทุนเพียงหนึ่งบาทเท่านั้นนะคะ อืม
ลงทุนง่ายง่ายมีโอกาสได้ผลกำไรตอบแทนที่ดีค่ะ ซึ่งจุดเด่นครับ
คือเป็นกองทุนที่เลือกลงทุนได้ถึงห้าแบบนะแล้วก็เลือกได้ตามความเสี่ยงที่เหมาะกับเราฮะ
ทั้งยังมีผู้เชี่ยวชาญระดับโลกนะฮะอมุนดินะด้วยการลงทุนอย่างอมุนดิเนี่ย
แล้วก็ธนชาติฟันอีสปริงเนี่ยที่คอยปรับสัดส่วนการลงทุนให้อัตโนมัติทุกเดือนนะฮะ
ไม่ต้องมีเงินก้อนเอาง่ายบางทีเขาว่าเงินการลงทุนปุ๊บเราจะคิดถึงอะไรเงินก้อน
กลัวไม่มีเงินทุน เราจะไม่มีเงินทุนเดี๋ยวเราเงินเงินสำรองเราไม่พออันนี้คุณไม่ต้องมีเงินก้อนครับ
แค่บาทเดียวหรือฟังไม่ผิดนะฮะแค่หนึ่งบาทก็เริ่มลงทุนได้แล้ว
เขายังมีโปรโมชั่นนะเขามีโปรโมชั่นรับหน่วยลงทุนพิเศษครับ
เพิ่ม ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ของเงินลงทุนแบบตั้งแผนการลงทุน
เมื่อลงทุนขั้นต่ำ หนึ่งพัน บาทต่อเดือนติดต่อกันสิบสองเดือน
ระหว่างวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยสิบห้าที่ผ่านมา
จนถึงสิ้นปีเลยฮะสามสิบธันวาคมสองพันห้าร้อยสิบห้า
วันนี้ถ้าคุณสนใจเนี่ย คุณโทรไปที่เบอร์
ร์หนึ่งสี่สองแปดนี่แหละการลงทุนอย่างปลอดภัย
การลงทุนที่แบบว่าค่อยเติบโตการลงทุนที่แบบว่า
ไม่ต้องใช้เงินก้อนอันนี้แหละนะครับคุณโทรเข้าไปปุ๊บ
หนึ่งสี่สองแปดกดสแลสสี่นะครับหรือสี่เหลี่ยมสี่เนี่ยแหละนะ
หนึ่งสี่สองแปดกดสี่เหลี่ยมสี่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ครับ
เพราะฉะนั้นวัดเขาก็เป็นธนาคารเหมือนกันเนาะ
เว้นวันหยุดธนาคารหรือที่วันนี้คุณอยากจะเข้าใจมากขึ้น
คุณเข้าไปที่ ที ที บี ทุกสาขาเขาพร้อมจะตอบโจทย์คุณเลย
ทั้งหมดว่าการลงทุนพวกนี้เราเข้าไปทำความเข้าใจให้มันมากขึ้น
ให้เงินไปทำงานเนาะ โอเค ก็ดีนะจะได้รู้จักการออมการทำ
อย่างน้อยเป็นการเก็บเงินสมมุติคุณเก็บเดือนละพันพันพันสิบสองเดือนเนี่ย
มันก็ได้มากมายอีกครั้งนะฮะโทรเข้าไปที่หนึ่งสี่สองแปด
กดสี่เหลี่ยมแล้วก็สี่เนาะ โอเคนะครับอะพักสักครู่นะฮะ
เดี๋ยวกลับมาครับ
เวียจะแต่งงานเหรอแองจี้ ไม่ปรากฏผู้จัดการเขาก็ไม่ได้ปฏิเสธ เออ ใช่เหรอ
เขาจะเปิดเขาก็ปึ้มปึ้มปึ้มเลยนะแบบโชว์แบบ แต่เขาตอนที่แบบ
เขาบอกเขาก็มีคนคุยมาตั้งนานแล้ว ใช่ไหมจนเรื่องของเรื่องเนี่ยแม่แม่เอารูปลงไอจี
โพสต์ภาพแฟนสาวปัจจุบันของลูกชายเนี่ยลงไอจี
กลายเป็นกระแสข้ามวันเลยว่าเฮ้ยนี่เป็นการเปิดตัวลูกสะพ้ายหรือเปล่า
นอกจากนี้ชาวเน็ตก็ไปเปิดวาร์ปสาวหน้าสวยคนนี้อีกด้วย
คอมเมนต์ในไอจีทวิตเตอร์ถึงระบุว่านายเวียกำลังจะมีข่าวดีหรือเปล่า
กำลังจะมีงานวิวากลางเดือนหน้าหรือเปล่า ปรากฏว่าคนที่เขาจะตอบที่สุด
เวียงคงไม่ตอบอยู่แล้วล่ะก็ไปถามผู้จัดการ ผู้จัดการก็ออกมาเปิด
ว่าเวียเขาไม่ได้ตอบรับหรือปฏิเสธนะ อืม อ้าว ตนผู้จัดการก็ตอบมันแบบกลางๆอะ
ถามเวียให้แล้วเขาก็ไม่ได้ตอบรับหรือปฏิเสธตนดูแลเฉพาะเรื่องงานนะ
นอกเหนือจากเรื่องที่นอกเหนือจากละครเท่านั้นเรื่องส่วนตัวของเวียให้เขาเป็นคนตอบเองดีกว่า
เมื่อผู้สื่อข่าวถามว่าเวียรับรู้ถึงกระแสข่าวเรื่องแฟนสาวหรือยัง
ผู้จัดการบอกตนไม่ทราบเพราะไม่ได้คุยกันเรื่องส่วนตัวแล้วบอกให้เวียเป็นคนตอบเอง
เขาคงอยากให้พี่เวียตอบเองมันเป็นเรื่องส่วนตัวเนอะ อืม เรื่องส่วน

วันนี้คนก็พยายามไปคิดกันต่างนะไปหาภาพของผู้หญิงต่างว่าเออทำงานเก่ง
เออเป็นเจ้าของธุรกิจอะไรต่างอะไรอย่างนี้
บางคนก็ยังบอกว่าหน้าเหมือนกันนะคะหน้าคล้ายกัน

ก็พยายามตามหาก็มีหลายกระแสข่าวก็บอกว่ามีวันแล้วอะไรแล้วอะไรอย่างเงี้ย
คู่หน้าเหมือนเหมือนเธอกับหนุ่มไงหน้าเหมือนกัน
ไม่เหมือนนี่เขาหล่อฉันกับสุชาติเนี่ยเหมือนกัน
ถูกหลังจริง

คือคุณชมพู่อริยากับกับคุณแม่แอฟนะคะเขาก็เรียกว่าเกลหนึ่งเกลสองนะ
ดูกันแล้วกันนะคะเขาบอกนี่นี่เห็นไหมน่ารักไหมเกลหนึ่งเรียกเกลสอง
เกลหนึ่งเรียกเกลสอง แองจี้ไงแองจี้ทำไม่ใช่เหรอ?
ก็เออเพิ่งสังเกตว่าเขาแต่งตัวเหมือนกัน
วันนั้นไม่เห็นเหรอเห็นแต่ตอนแรกคิดว่าแค่มันเป็นเนื้อผ้าเดียวกัน
แต่ตอนนี้มันเหมือน เหมือนเลยแฝดเลยค่ะแล้วก็คนก็เข้าไปคอมเมนต์เยอะอยู่เหมือนกัน
น่ารักเลือกเอาว่าจะน่ารักแบบไหน อ๋อก็ก็เหมือนลูกพี่ชมไงเกลหนึ่งเกลสอง
คุณมนต์สิทธิ์คำสร้อยหน่อยนะฮะคุณมนต์สิทธิ์คำสร้อยก็บอกเลขนะเป็นเลขเด็ดนะที่
อยู่บ่อยนะคุณมนต์สิทธิ์เนี่ย นะครับ แล้วก็เลยบอกแจ็คแฟนฉันบอกว่า
ซื้อเลขที่มนต์สิทธิ์ชอบนี่นะ อ่ามีเลขอะไรสองหนึ่งกับ สี่หนึ่งนะนี่ผม
ผมยังหา ซื้อไม่ได้ มาถ่ายรายการอยู่นะครับโอ้โห ดีมากเลยนะครับ
วันนี้ ถ่ายรายการนะครับ รายการ สี่สิบสองราศี สวัสดีครับพี่มนต์สิทธิ์ครับ
พี่ แจ็ค อ่าโถพี่ลุงสุริยาก็ อะไร อ๋อแจ็คแฟนฉัน อุ้ย
มนต์สิทธิ์คำสร้อย มนต์สิทธิ์คำสร้อยวันนี้ออกเลยครับ
งวดนี้ชอบสองหนึ่งกับสี่หนึ่งนะ แจ็คต้องไปซื้อนะ อ่า
ครับ มาแน่ ๆโอเค เออต้องไปซื้อให้ได้ มามามาไม่มาก็ไปอะ
ทุกคน เนี่ยนะฮะเอ๊ะทำไมคิ้วเข้มเข้มนะมนต์สิทธิ์นะ ช่างแต่ง
เอาหมาไปหรือเปล่าแองจี้ ไม่เอามาเดี๋ยวนี้เขาชุดเขาเตรียม
ผ้าชุดผ้ามาเองชุดผ้าไหม ใช่เขาเตรียมเต็มเขามีของเขาหมดเลย
ทั้งแพ็ค คุณมนต์สิทธิ์อยู่ด้วยแล้วมีความสุข โอเค
เขาเป็นคนตลกมาก ตลกแบบอารมณ์ดีมาก ตลกใช่ไหม เขามีเมีย
นะเธอ เอ้า เขามีเอ้า แองจี้เขามีเมียเนาะ เขาเคย อืม จ้า ใช่
เมียมาเปิดตัวจริงเถอะหนุ่มนางมีเมีย แล้วไง
เพราะคนชอบถามว่านางเป็นตุ๊ดหรือเปล่าไง อืม เขารักกัน
มากเขาชอบโทรคุยกันอ้าว อ้าวแล้ว ยังไงแม่ อะไรล่ะ ฉันก็เคย
เห็นไหมล่ะ เอาโอเคเดี๋ยวพักสักครู่นะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา
บอกฉันอย่างนั้นจริงแล้วนางก็เอาหมามาวิ่งเล่นกับฉัน

นะฮะคุณพศอานนท์นี่บินลัดฟ้าไปเกาหลีนะ

นี่นะฮะปลนางไม่เป็นโรคใด
แต่นางเป็นแค่โรคอยากมีผัวนะ
นี่คือเจ๊มอยบอกมา อ๋อเหรอไม่คือนางหลังๆคือนางออกกำลังกายหนักได้ข่าวนางผอมเจอนางวิ่งทุกวัน อุ้ยนี่พี่มดพี่มดผอมอย่างนี้เลยเหรอวะ ทำไมหน้าเด็กงั้นน่ะ

กลับนะ ไม่ไม่ได้นี่ดูสิคล้ายๆนะ นางผอมเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวมันจะต้องรอให้มันเข้ารูป ใช่ ไม่น่าเหลือตัวเหลือนิดเดียวอะ ทำไมอะ อืม ไม่ได้แต่งไม่ได้แต่งรูปใช่ไหมแม่ เอาแล้วที่บอกอยากมีผัวนางนางมีแล้วใช่เหรอแม่ ไม่ได้แต่งหรอกมั้ง ผ่าเหรอ ไม่รู้เดี๋ยวนางด่านะไปอ่านข่าวนางเยอะๆนางด่านะ

คุณแม่แหละนางไม่ด่าพวกหนูหรอก นางด่าฉันแต่นาง ไม่ด่าเข้าใจ คุยกันยังคุยกันยัง คุย คุยว่าไงแม่
ไม่ได้คุยสิเธอ ตามไอจีโดนนางด่าไปอ่านข่าวเยอะเลยนางด่า เอาเหรอ
เอาแล้วไม่เคลียร์ใจอะไรกันเลยเหรอมันไม่ได้โกรธกัน
ไม่ด่าหรอกเขา ใจดีนี่ไงแล้วทำไมไม่เห็นจะบอกว่าฉันสองคนตีกันบ้างหรอเคลียร์ใจกันบ้างไหมไม่ต้องเคลียร์
อืม เอาก็พี่พศก็เขาก็ หนุ่ม มึงเหลืออีกห้านาทีจะนอนเหงา ฮะ หาวง่วงไง
ก็ล่าสุดที่คุยกันคุยกันยังคะ หาวนี่ง่วงไง ไม่ได้คุยอีปาล์มคุยผ่านอีปาล์มคุยผ่านปาล์ม ไม่โกรธหรอกคุณพจน์ใจดี คุณหมูอัศว่าดีกว่าคุณหมู เออ ไปดูนี่
ชว่านะคะก็ใครๆก็ทราบนะว่าเสื้อผ้าเขาเนี่ยเป็นที่ต้องการของใครๆ ที่ใส่ แล้วเนี่ยเขาจะแบบเหมือนกับเขาไม่ ได้เป็น เขา เขาไม่ได้เป็นแค่เสื้อผ้าแต่เขาเนี่ยจะจะเขาเรียกว่าเรียนรู้หุ่นของคนที่จะใส่ด้วยแล้วแก้ปัญหาตัวให้เข้ากับชุดของเขาได้สวยมาก ขึ้น ชื่อขึ้น ชื่อพี่หมู ทำเสื้อผ้าแบบเรียบ โก้
ว่าถ้าไม่รีบอาจจะมีคนปาดหน้านะครับนี่นะคะคุณอ๋อชุดแต่งงานคุณไอแอนเหรอ
ใช่เขามาเขาลงรูปน้องแอนเห็นไหมคะ แอนทองผสม ใส่ชุด พี่หนุ่ม พี่หนุ่ม ในแอนแต่งชุด
จะแต่งงานแล้วเหรออืมดูดิใช่ใช่เหรอชุดแต่งงาน
แต่งงานแต่งงานเหรอ เป็นละครหรือเปล่า ใส่ชุดสวยกลางสตูดิโออาซาว่าเนี่ย
เป็นละครหรือเรื่องจริงเพราะแอนก็บอกเขาเขา ใช่ป่ะเขาบอกเขาไม่แต่ง เขาไม่แต่งแล้ว
เคยบอกว่าเขาไม่แต่งเนอะ ไม่แต่เขาบอกเขาเขาก็รอว่าทางหรือยังไงอะ
ไม่รู้เนี่ยอะ ไม่รู้แต่ ฉันว่านางไม่แต่งแล้ว
หรือเล่นละครเรื่องใหม่เขาหรือเปล่า ละครที่คู่กับพี่เคนหรือเปล่า
อุ้ยแต่ถ้าแอนแต่งถ้างานแต่งเขาต้องเป็นเจ้าหญิงมากเลยเนาะ อืม
ฉันว่านางไม่แต่งแล้วล่ะ โอ้ชุดสวยมากนี่นะ เออสวยเนอะแม่เนาะ
เขาเรียนรู้หุ่นให้ด้วยไง คุณแม่กำลัง สงสัยในจิตใจตัวเองว่า

สิบเจ็ดสิบแปด อืม เหรอ

คนมาบอกละคร เออคุณแอนเล่นกับคุณเคน ละครใช่ไหม เห็นไหมซุปตา ซุปตา ซุปตาสองพัน

ใช่ไหม แต่ตัวตัวละครเยอะมากเลยนะเรื่องเนี้ย ใช่ละครของคุณนายหน่อย

พี่เชอรี่ไขวสอนด้วยเหมือนจะมี เหมือนมาหมดนะ
ใช่ค่ะที่เคยไปอ๋อเหรอเด็กสายฟ้าพายุนางไปเล่นด้วย

เด็กสายฟ้าพายุจริงลูกของคุณนายชมไปเล่นกับเขาด้วย
รู้สึกชมก็เล่นด้วยนิดหน่อยป่ะ ใช่ค่ะเล่น
ใช่ป่ะ เล่น แต่เคนเขารักสองหนุ่มนี้มากนะ
ใช่ไงดูเขาสนิทกันไงเด็กสายฟ้าพายุเด็กแฝดไงเนาะ
อีกแล้วอะเป็นคนที่ประสบอุบัติเหตุเรื่องรถบ่อยมาก
เพราะว่าหลังจากเจ้าตัวเนี่ยเกิดเหตุการณ์สุดระทึกเนี่ย
ขับรถไปกับแฟนสาว
อยู่ดีอาเขาก็ได้โพสต์คลิปวิดีโอเนี่ยเป็นเศษของยางอะ

ผมและน้องก็คือแฟนเขาอะ ใจหายใจคว่ำเลยเดชะบุญ
ทุกคนเนี่ยก่อนออกจากบ้านเนี่ยเช็คสภาพรถด้วยนะครับ
ครั้งหนึ่งก็เกือบตายรถไฟไหม้มาแล้วนะ
ยางนี่นะต้องดูนะ ต้องดู
แล้วปรากฏว่าตอนนั้นนางเล่าให้ฟังว่าไงรู้ป่ะ
ตอนนั้นอันนี้คือมีเวลาเหลือใช่ไหม
นางก็เล่าว่าตอนนั้นนางเล่นเรื่องแม่นาคอยู่อะที่นางเล่นละครเวทีแม่นาคอะ
แล้วแบบว่า รถนางก็คือยังไงคนเออนางเล่นเป็นพ่อมาก พ่อมาก
ปรากฏว่ารถนางพังแบบไฟไหม้ใครไม่เห็นทุกคนบอกว่านางตายอะ
นางบอกว่าฉันถามอาแกรอดมาได้ไง ย่านาคมาช่วยว่ะแล้วอ้าวแล้วแกไปเห็นเป็นไง
ก็เล่าเป็นเรื่องเป็นราวแล้วพี่มดผมเจอเป็นอย่างนี้อย่างนี้
นางก็เลยแบบทุกครั้งที่นางทำอะไรนางก็เลยไปไหว้ย่านาค
นางก็เลยแบบมีความเชื่อว่านางเคยเจอแบบเรื่องย่านาคอะไรอย่างเงี้ย
นางเป็นคนที่เกิดเนื่องจากนางเป็นคนที่เชื่อเรื่องแบบอืม
อย่างงี้ด้วยอืม ใช่เพราะว่านางบอกนางไปเจอ เรื่องพลังงาน
นางไปเจอจริงตอนที่นางเล่น เล่นละครเวที
เล่นเป็นพ่อมากอะไรอย่างเงี้ยอืมเนอะเอาละฮะ
ครับ วันนี้นะ อ่าได้ เชิญไปแฉหน่อยนะ คืนนี้นะ
เดี๋ยวนี้ไปแฉ ฉันหาแขกรับเชิญไม่ทันไปหน่อยนะ เดี๋ยววันนี้ไปแฉหน่อย
ขอบคุณนะวันนี้คุณไปแฉหน่อยนะโอเคไปแล้วครับสวัสดีฮะ